กระบี่กันดีกว่าไม่ได้พาไปดำน้ำดูปะการัง
แต่ที่กระบี่ไปดูเจ้าตะกรวดตัวนี้
คุณที่กะบี่ตะกรวดเยอะนะว่าไปนั่น
จริงมันเหมือนมันอยู่เป็นแบบเป็นวิถีของเขา
แล้วเจ้าตัวนี้มันเป็นมิตรกับนททนะ
นททคือ อุ๊ย นักท่องเที่ยว จริงๆเป็นตะกรวด แบบ เนี่ย อะคุณดู ฝ่าย ต้อนรับเห รอ
เห็นไหม เป็นมิตรอะเป็นมิตรเหมือนเป็นเจ้าของบ้านโอ้โหมารับแขก
มันก็ออกมาเดินเล่นอยู่ตามชายหาดตรงเกาะห้องกระบี่
เกาะห้อง ตะกรวดเยอะจริงมันจะโผล่ขึ้นมาบ้างเราก็อาจจะเจอได้บ้างนะ
นี่คือเขตอุทยานแห่งชาติธานบกขรณีที่จังหวัดกระบี่
มันก็เดินมาไม่มีทีท่าหวัดกลัวหรือตกใจนักท่องเที่ยวเลยนะ
คือนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาไม่เคยเห็นว่าง่าย
พอเขาเห็นเขาก็ตื่นตกใจก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปอะไรอย่างนี้
มันก็ไม่หนีมันก็ปล่อยให้เขาถ่ายรูปเนี่ยนอนโพสต์ท่าอาบแดดกันไปทำตัวกลมกลืน

กกบอก บอกบอกบอก เออบกน บิกินี่อะโอ้ยิ่งเชื่องเลย นิ่งเลย อะไรบิ กินี่ บ กน เออยิ่งยิ่งทำยังไง ใช่ยิ่งนิ่งเลยนิ่งนี่นี่ ตะกรวดนี่คุณหรือว่า ตะกรวด
แล้วคุณที่นิ่งอะนะคะ
เจ้าหน้าที่อุทยานเขาก็คอยแนะนำบอกว่าคือตะกรวดเหล่านี้จริงมันก็ไม่ได้ดุร้ายไม่ได้ทำอันตรายหรอก
มันจะออกมาหาอาหารกินเหมือนแบบมันเห็นเศษอาหารของนักท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็เลยจะออกมาใช่ไหมคือก็เคยเห็นบางทีนักท่องเที่ยวแบ่งอาหารให้มันบ้าง
และยิ่งไปกว่านั้นคุณเคยเห็นตะกรวดในทะเลไหม อุ้ยไม่
จริงเราก็เคยเห็นบ้างแต่ไม่เห็นเยอะขนาดนี้นะ
ใช่ก็คือบางทีลงไปว่ายน้ำในทะเลกับนักท่องเที่ยวเลย
มีเหมือนกันแต่เขาบอกว่ามันก็กลายเป็นแบบขวัญใจของนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะคุณเนาะ
หมู่เกาะห้องสภาพธรรมชาติบนเกาะเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ค่ะคุณ
ตะกรวดเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศบนเกาะนะคะ
นักท่องเที่ยวบางคนเคยเห็นข่าวเขาอยากมาเที่ยวเพราะว่าอยากมาดูตะกรวดนะคุณ จเออก็อยากไป เหมือนกันแหละอ้าว
จริงแต่ว่าคำแนะนำก็คือยังไงก็ตาม
เว้นระยะห่างกับคนเท่านั้นก็อย่าไปรบกวนมันมาก
อย่าไปเข้าใกล้มันมากนะคะคือถ้ามันโมโหหิวหรืออะไรอย่างนี้
มันอาจจะดุร้ายหรือแว้งกัดได้เหมือนกัน
ลองนึกภาพดูสิเราไปว่ายน้ำแหวกว่ายอยู่ในทะเล

เออก็คงจะต้องขนลุกขนพองกันอยู่
จะบอกว่าคนไทยอาจจะแบบว่า เห็นเขาบ่อยแล้วก็กลัวใช่ไหม
แต่นักท่องเที่ยวหรือชาวต่างชาติเขาไม่ค่อยได้เห็นไง

เออคือเขาอาจจะไม่ได้ชอบแต่มันอาจจะเป็นความแปลก
หรือตื่นตาตื่นใจอะไรอย่างนี้เออก็เป็นได้
แต่มันก็อย่างที่บอกอย่าไปทำร้ายเขาเลยเขาเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศนะคะ